กลับมากลับมาสำหรับตัวที่สองนี้นะคะ พูดเลยว่าตัวแรกเนี่ยสำหรับ Victoria's Secret เนี่ยก็เป็นแบบออกแนวเซ็กซี่เนาะ ตัวที่ สอง ออกแนว cutie ค่ะ นี่เลย ใช่ ค่ะ
ไม่ได้เป็นแค่แป้งฝุ่นธรรมดาธรรมดาอย่างเดียวนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะยังผสมผง glitter ด้วยวิ้งวิ้งวิ้งวิ้ง
มันจะปุ๊ดขึ้นมาเหรอ ใช่มันก็จะเคาะเคาะเคาะแบบนี้นี่นี่พี่กาวเคาะให้
เฮ้ยขาวเลยอะ ดูดิ

อืมก็ เด็กๆอะเออเด็กๆอะ ดูแบบ ใสๆวัยใส เฮ้ย ก็น่ารักน่ารัก จริง
และตัวนี้นะคะเป็นกลิ่น
อันนี้ก็ดูแบบน่าค้นหา เอออันนี้ก็หอมเนาะอันนี้ก็ชอบนะเนี่ย
ว่ามันใช้ยังไงแล้วแบบใช้ส่วนไหนอะไรไงดีอะคะป้าพิม

อ้าวอ่อมไอซ์กลับมาแล้วเหรอคะ
พี่ยังเพลินกับการปัด shimmer ลงบนผิวอยู่เลยนะคะ
เพราะแบบมันสวยมันวิ้งจริงนะคะ
แต่ว่าเราต้องไปพูดกันถึงตัวที่สองบ้างนะคะ
ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากตรงที่เขามีส่วนผสมของสารกันแดดด้วยนะคะ
เรียกว่าสามารถกันแดดให้เราได้ในทันทีเลย

จะรู้สึกเนียนนุ่มเพราะเขาเป็นเนื้อแป้งเบาบางนะคะ

คือแบบว่าพกพาสะดวกหยิบออกมาตอนไหน
ก็แบบว่ารับรองว่าเพื่อนๆจะต้องกรี๊ดอิจฉาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูค่ะ
นี้เนี่ยนะคะพอเปิดฝาแล้วนะคะเขาจะมีเครื่องหมายนะคะว่า close open นะคะ เราก็หมุนไปทางที่เขียนว่า open แบบนี้นะคะ แล้วเรา
ก็ค่อยๆ พัฟนะคะก็เหมือนตามชื่อของเราเลยนะคะ
คือพัฟพัฟลงบนผิวแบบนี้
นะคะก็จะสังเกตได้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย
เห็นชัดเลยนะคะว่าทำให้ผิวของพิมเนี่ยดู
ขาวสว่างกระจ่างใสเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ

ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวิวัฒนาการในการกันแดดแบบใหม่

มันจะน่ารักแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่เห็นดมๆอยู่ตรงเนี้ย

คือแบบว่าลงไปแค่นิดเดียวเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นั่งตรงนี้เนี่ยรู้สึกแบบเหมือนอยู่ในทุ่งกุหลาบเลยทีเดียว
คือแบบหอมตัววิ้งขาวกระจ่างขึ้นอะไรจะดีไปกว่านี้นะคะ
แต่ว่าเราก็ต้องมาทดสอบกันนะคะ
ด้วยการใช้กระดาษสีดำเหมือนเดิมนะคะ
เพื่อดูซิว่าสีที่แท้จริงนะคะของ shimmer ตัวนี้เนี่ยจะออกมาไง
แล้วก็ต้องเคาะนานมากแค่ไหนนะคะ
กว่าจะได้ปริมาณ shimmer ที่เรารู้สึกว่า
เราสามารถที่จะลงตรงช่วงที่เราต้องการลงได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเคาะกันนานๆนะคะ

เอาละค่ะเสร็จแล้ว
เห็นไหมคะว่าสีของ shimmer ตัวนี้เนี่ยนะคะ
จะเป็นสีออกขาวๆอมชมพูนะคะ
แล้วก็มีเฟล็กของสีทองอยู่ด้วย
ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เวลาที่ทาลงไปบนผิวของเราแล้วเนี่ยนะคะ
รู้สึกว่าผิวดูขาวกระจ่าง แล้วก็ดูแบบสว่างมากยิ่งขึ้น
ด้วยสีทองที่แบบมีเป็นเกล็ดเล็กๆๆๆอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ

ท่านไหนที่แบบกังวลใจว่าใช้ประเภท glitter shimmer ลงบนผิว
แล้วจะรู้สึกแบบเป็นประกายเยอะเกินไปนะคะ

ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นกริตเตอร์เป็นชิมเมอร์ขนาดเล็กที่แบบ
ลงบนผิวแล้วดูสวยแล้วก็ทันสมัยด้วยค่ะ
สำหรับทิปในวันนี้ที่พิมจะนำมาฝากกันในการใช้พวก shimmer ลงบนผิวแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือควรจะนะคะลงพวกโลชั่นสักนิดนึงเกาะลงบนผิวของเรานะคะ
เพราะอย่าลืมว่ายังไงก็ตามนะคะ shimmer ประเภทนี้เนี่ยเป็นฝุ่นแห้งๆนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผิวของเรามีความชื้นนิดหน่อยเนี่ยนะคะ
จะทำให้เนื้อ shimmer เนี่ยติดได้ดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นในแต่ละจุดที่เราต้องการลงนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะลงทั้งตัวถูกไหม
แต่อยากจะเน้นตรงช่วงหายปลาร้านะคะใช้โลชั่นนะคะแต้มนิดแล้วก็ลงเป็นเส้นเอาไว้ก่อน
แล้วคุณลงทั้งหมดพร้อมกันตรงช่วงที่คุณต้องการเน้นอย่างตรงช่วงหายปลาร้าอย่างนี้ค่ะ
จะติดขึ้นมาแล้วก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่าดึงความโดดเด่นของฟีเจอร์ที่คุณต้องการขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณป้าพิมพ์มากเลยนะคะเออเราได้รู้นะต้องทาครีมก่อนอะไรเงี้ยไม่ให้มันติดไงให้มันมีความหนึบนิด
ถึงว่าที่ผ่านมาไม่ได้ทาครีมมันเลยไม่ติดเนาะ

นะเลิศมากๆเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะอยากรู้หรือยังว่าพวกเราสองคนนี้ชอบชิ้นไหน

อะพร้อมสิ ถ้าพร้อมแล้วเรามาติดเรท

อย่าให้เสีย ตัวเนี้ยจริงๆคิดหนักเหมือนกันนะ

การที่มันเป็นลงมาอย่างนี้เราไม่สามารถควบคุม
ปริมาณที่มันตกลงมาได้ไง แต่ที่ให้ เป็นเพราะว่าสีเขา อ่า อ่า
สีเขาโกที่ดูแพงดูสวยอะเราให้เพราะสีสวย
พี่กาวก็ชอบเพราะว่าสีสวยด้วยแต่คือจริงแล้วคือชอบมันใช้ง่ายด้วยไง

อันนี้เนี่ยสำหรับคนชอบความใส

คืออันนี้มันง่ายมากคือมันตลับเล็กพกง่ายแล้วก็
ใช่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ แบบไม่สม่ำเสมอ

แล้วมันพัฟนี่คือเป็นเหมือนมัชเมลโล่จริงมันนุ่มด้วย
แล้วออกมาคือสีมันเสมอด้วยเนาะ ถูถู
ถูเลยรับรอง แบบออกมาขาวเลยอืม
แม่บ้านอ่อมไอยกป้ายไฟเขียวจัดไปอย่าให้เสียกันทั้งคู่เลยค่ะ
งานนี้เนี่ยสวยฟรุ้งฟริ้งวิบวับสะกดสายตาออร่ากระจายทะลุจอทีวีกันไปเลย
ที่เราจะมาแจกของรางวัล

นี่แล้วก็ ราคาดีขนาดนี้
ใช่แล้วก็โคว่ามาชพับอีกสิบรางวัล

ใน เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนั่นเองนะคะ
รับรองเลยค่ะว่าคุณผู้ชมมันจะได้ไปติดบ้านแน่นอน

รวยมาก สวยและใจป้ำมาก
จริงพูดเลยแต่ว่าช่วงหน้ายังไงล่ะ

คือเป็นนุ่มคนนึงนะคะที่เราเนี่ยติดตามผลงานเขาตั้งแต่ตอนเขาประกวด

เราก็เห็นแบบว่าเออคนนี้ดูน่ารักนะใช่ดูเด็กๆแต่ตอนนี้ค่ะเขาเปลี่ยนลุคแล้วมาเป็นแนวแบบเข้ม เขาดูเด็กๆเนาะ
ต้องคุยกับเขาค่ะว่าช่วงเวลาที่แบบว่าเขาอยู่ในวงการเนี่ยที่หายไปทำอะไรบ้าง
แล้วพอมาอีกทีทำไมแบบมาลุคนี้เลย
แล้วไม่รู้ว่าใช่ยังไม่รู้ว่ายังร้องเพลงให้เราฟังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ยังอะ นี่ไง น้องลานไป ฮัลโหล อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
คุณผู้ชมคะไปเบรกดื่มน้ำสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะ
กลับมาพบในช่วงผู้ชายในฝัน